เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้น
เมื่อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ตามหาลูกสาวสองคนคนโตสี่ขวบคนเล็กสองขวบ
ฝากให้พี่สะพ้ายเนี่ยช่วยเลี้ยงนะเพราะว่าพ่อกับแม่ต้องไปทำงานที่อื่น
บ้านอยู่ที่ราชบุรีสุดท้ายหายไปทั้งพี่สะพ้ายแล้วก็ลูกสองคน
ล่าสุดพี่สะพ้ายคนนี้โทรมารับสารภาพกับแม่ของเด็กบอกพากันหนีไป
เพราะไปทำเด็กคนเล็กเนี่ยเด็กคนสองขวบเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยฝังเด็กเอาไว้ เดี๋ยวไปดูนะครับ ค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปกับแม่ของเด็กไปดูจุดที่พี่สะพ้ายคนนี้
เขาบอกว่าเขาฝังเด็กเอาไว้ตรงนี้นะฮะ
ไปแล้ว น้องน้องน้องตำรวจช่วยกันเลยให้ให้คนอยู่ห่างกันหน่อย ติดกันเกินไป ยาดมยาดม อาจจะไม่ใช่ก็ได้
นี่เป็นตรงที่เดินมากันแล้วเป็นจุดที่มาเจอหลุมนะฮะ

นี่คือคุณแม่ของน้องนะครับ
คุณแม่ชื่อนางสุรินแอบเสมาหรือว่าไอซ์ อายุสี่สิบสองปี
แม่ของน้องนาเดียเด็กหญิงอายุสองขวบ
ที่หายไปพร้อมกับพี่สาวคนโต
ชื่อน้องโมเดลอายุสี่ขวบ
แต่ว่าพี่สะพ้ายที่ฝากให้ดูแลลูกเนี่ย
แล้วหายไปหลายวันเนี่ยถึงขั้นไป ติดใบปลิวประกาศตามหาทั่วเมืองไปหมดเนี่ย
โทรมาบอกว่าเนี่ยขุดหลุมฝังเอาไว้

ในพื้นที่หมู่สองตะบนคลองคอยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
นี่ฮะหลุมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือสภาพแบบเหมือนดินยังกลบใหม่ ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกเจอหลุมแค่นี้ก็แทบขาดใจแล้ว นะ
อายุสี่สิบปีที่เป็นพี่สะพ้ายเนี่ยบอกว่าฝังเอาไว้ที่นี่
จมน้ำตายไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยฝังเอาไว้แล้วก็พาพี่สาวเด็กเนี่ยหลบหนีไปด้วยกัน
นี่ฮะทีนี้ก็ต้องรอแล้วนะ
รอเจ้าหน้าที่ขุดหลุม ญาติญาติชาวบ้านก็ต้องพากันออกไปข้างนอกก่อน
เพื่อรอช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยขุดหลุมศพ
คุณแม่น้องนาเดียก็เอานมหนึ่งกล่องน้ำดื่มหนึ่งขวด
มาวางที่หลุมด้วยปักทูบหนึ่งดอก
บอกลูกสาว บอกให้มารับสิ่งของต่าง
กินนมนะลูกนะ อยู่กับแม่นะลูก
คือคุณแม่บอกว่าพี่สะพ้ายเนี่ยบอกว่าแบบนี้
ก็เชื่อว่าเออสงสัยจะเป็นแบบนี้นี่แหละ
แค่มาเห็นหลุมก็แทบขาดใจแล้ว
สพโพธารามกับกู้ภัยสว่างรัชบุรี

ขุดเอาหน้าดินออก เอาจอบค่อยขุดดินออกนะ
เพื่อจะดูว่าในหลุมเนี่ยมันมีศพเด็กจริงหรือไม่
นะครับก็ต้องค่อยค่อยขุดอย่างระมัดระวังนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไป โดนศพอะไรขึ้นมา
มันมีเรื่องของการชนะสูตรอะไรด้วยนะครับ
คือค่อยค่อยขุดค่อยค่อยเกลี่ยนี่ฮะ โอ้โห
เดียวฮะค่ะคือไม่ลึก
เจอกระสอบถุงปุ๋ยลักษณะกระสอบปุ๋ยสีขาวแบบนี้
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ต้องค่อยต้องค่อยฮะ
เกรงว่าเดี๋ยวขั้นตอนการชนะสูตรเนี่ย

ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กบ้าง

กลิ่นเหม็นเนี่ยมันโชยมาแล้ว
มันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาแล้ว
เพราะว่าเขาตามหาลูกกันเนี่ยตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนนะ
นี่วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้ว
ท่านผู้ชมครับหลุมนี้เนี่ย
ลึกประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับ

นำถุงปุ๋ยสีขาวขึ้นมาจากหลุม
เจ้าหน้าที่ก็เปิดออกนะครับ

ซึ่งมันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาแล้วเนี่ยนะฮะ
พบว่ามีศพของน้องนาเดียอยู่ข้างในจริงนะครับ
ถูกพันด้วยผ้าที่เป็นผ้าห่มสีชมพู

แล้วก็มีเชือกสีขาวมัดเอาไว้
แล้วยัดใส่ถุงดำอีกชั้นหนึ่ง
ก่อนจะมีถุงปุ๋ยสีขาวอีกชั้นหนึ่ง

แค่เห็นหลุมก็แทบขาดใจ พอคุณแม่เห็นศพลูกสาวจริงๆเนี่ย คือทรุดลงแบบโอ้โหใจแทบสลายครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปแพทย์ก็ต้องมาชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
คือสภาพศพนี่เริ่มขึ้นอืดและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณนะครับ
เดี๋ยวต้องนำศพไปชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดนะครับว่า
จะมีการถูกทำร้ายก่อนจะเสียชีวิตหรือไม่
หรือจะเสียชีวิตจากการจมน้ำหรือขาดอากาศหายใจ
ตามที่นางรุ้งลาวัลที่เป็นคนพาเด็กหลบหนีไปคนหนึ่ง
อีกคนนึงบอกฝังเอาไว้เนี่ยจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นกับน้องนาเดีย
เด็กผู้หญิงอายุสองขวบคนนี้นางรุ้งลาวัลที่เป็นพี่สะพ้าย
แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบ
คุณแม่ของน้องบอกว่าโอ้โหโกรธมากนะคะ
เพราะพี่สะพ้ายคนนี้เป็นพี่เลี้ยงเด็ก
คือเลี้ยงตั้งแต่น้องโมเดลเพิ่งคลอดนะคะ

หมายความว่าอยู่กับเด็กมาตั้งแต่เด็กเขาเพิ่งเกิด

ใช่ค่ะเลี้ยงมาเนี่ยเด็กสองคนนี้พี่สะพ้ายคนนี้เลี้ยงแบบรักเหมือนลูก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปล่อยให้น้องนาเดียวัยสองขวบเสียชีวิต
คือนางเจี๊ยบที่เป็นพี่สะพ้ายเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์ไปรับสารภาพกับแม่เด็กแล้วคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะ
คำรับสารภาพเนี่ยเขาก็ยังติดใจสงสัยกันอยู่บ้างในบางประเด็นนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนั้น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
น้ำกันมันจะมีบ่อท่อซีเมนอยู่ คาดว่าน้องนาเดียอาจจะเสียหลัก
คว่ำหน้าลงไปในบ่อน้ำและน้องโมเดลก็เพิ่งสี่ขวบอะค่ะ
พี่สาวอะ ก็ด้วยความที่ยังเด็ก
ไม่รู้จะช่วยน้องขึ้นมายังไง อืม
ส่วนน้องจิลลูกสาวของนางเจี๊ยบที่อายุสิบสามอะ
ที่นางเจี๊ยบสั่งแล้วให้ดูเด็กเด็กสองคนนี้ ครับ
เขาไม่ได้ดูก็เลยปล่อยไว้แบบนี้
แล้วน้องจมน้ำคือศีรษะจมลงไปในท่อซีเมน นางเจี๊ยบอ้างว่ากลับมาจากการไปซื้อฟางนะคะ
แล้วก็เห็นว่าน้องนาเดียเสียชีวิตด้วยความตกใจ
นำร่างของน้องนาเดียไปฝังเอาไว้ในไร่อ้อยห่างจากบ้านประมาณสองกิโล
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ไปพักอยู่ในห้องเช่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ค่ะก็เลยเนี่ยอยู่กับน้องจิลลูกสาวของเขาเองอายุสิบสาม
กับน้องโมเดลอายุสี่ขวบเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ
เรามีคลิปเสียงนะคะที่นางเจี๊ยบโทรศัพท์ไปรับสารภาพกับแม่ของน้องนาเดียค่ะ
ใครเนี่ย พูดบอกไปเลยเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเอง เออพี่เป็นไง ป้าพี่ขอโทษ น้องเป็นอะไร
พูดเลยพี่ พี่ขอโทษ ใครเป็นอะไร ใครเป็นอะไร
สวัสดีค่ะ ลูกหนูตายใช่ไหมอะ

เป็นความบาดเลอของพี่เองเหรอวะ
พี่ออกไปซื้อฟางให้วัว ไอ้ดิวมันเดินไปแจ้ง
ไปแก้วัว ไอเดียวกับเดียมันเล่น น้ำอยู่ใน โรง ไอเดียมัน ตาย
มันเล่นน้ำอยู่ในโรงไง

ที่มันบอกว่าแม่ น้องจมน้ำพี่เจี๊ยบ

พี่ทำใจไม่ได้

ลูกหนูอยู่ไหนตายตอนไหนกี่โมงแล้วกี่วันแล้วเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวพี่จะมอบตัวกับตำรวจ

บ สู้ค่ะ

หนูคิดอยู่แล้วว่าลูกหนูไม่อยู่
บอกมาลูกหนูอยู่ตรงไหน
คุณผู้ชมคะความรู้สึกของคนเป็นแม่

ถามเลยว่าศพลูกหนูอยู่ตรงไหน

ก็เลยอธิบายบอกหมดเลยว่าศพอยู่ตรงไหน
แต่มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกชุดข้อมูลหนึ่งอะนะคะ
บอกว่านางเจี๊ยบพี่สะพ้ายคนนี้เขาอ้างว่า
ตอนที่น้องนาเดียจมน้ำค่ะ
แล้วเขากลับไปถึงใช่ไหมเขาช่วยน้องนาเดียขึ้นมา

สำรักสำลอกน้ำออกมาหนึ่งครั้ง
แล้วเขาก็นึกว่าน้องไม่เป็นอะไร
อุ้มน้องกลับไปแล้วให้ดื่มนมแล้วปล่อยให้น้องนอน
แล้วรู้อีกทีคือตัวเองก็หลับไป

ลักน้ำออกมาแล้วให้ดื่มนมแล้วนอน

เจี๊ยบตื่นขึ้นมาอ้าวน้องนาเดียตัวแข็ง
ตัวเย็นคือเสียชีวิตเลยไปฝังอำพลางศพ

ทำไมทำไมไม่บอกความจริงว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ว่าคำรับสารภาพของนางเจี๊ยบพี่สะพ้ายคนนี้มันมีหลายประเด็นที่ยังน่าติดใจอยู่นะคะ
คือคนในครอบครัวก็ยังติดใจเช่นนางเจี๊ยบไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงหรือเปล่า
คือออกไปซื้อฟางอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าปล่อยให้เด็กอยู่กันเองจริงไหม
หรือถ้ามันเป็นลักษณะที่ว่าไปช่วยน้องขึ้นมาแล้วน้องสำลักน้ำออกมาแล้ว
แต่ปล่อยให้น้องดื่มนมแล้วปล่อยให้น้องนอนจนน้องตายเนี่ย
ทำไมคุณไม่พาไปโรงพยาบาลตั้งแต่แรกที่ไปช่วยตอนน้องจมน้ำแล้วน้องสำลักน้ำออกมา
การชนะสูตรศพอย่างละเอียดเนี่ยจะบอกได้ว่าในร่างกายของเด็กเนี่ย
มันมีร่องรอยบาดแผลการเขียวช้ำหรือว่าร่องรอยอะไรที่มันไม่ใช่
การจมน้ำหรือเปล่าใช่ไหมฮะ คือผมเชื่อว่าตอนที่คุณแม่ไปถึงจุดที่เขาบอกว่าเขาฝังเอาไว้ตรงนี้เนี่ย
อาจจะไม่ใช่หรืออาจจะไม่เจอแต่สุดท้ายเจอจริงนะฮะ
ทีนี้ค่ะก็นางเจี๊ยบก็ชี้จุดน่ะนะคะ
ว่านำร่างของน้องนาเดียวัยสองขวบไปฝังเอาไว้ตรงไหน
ก็ในป่าอ้อยนะคะตำบลคลองข่อยอำเภอโพธาราม
ห่างจากบ้านไปสองกิโลตำรวจสพโพธาราม
หลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมญาติญาติและชาวบ้าน
ก็ช่วยกันนะคะ การค้นหาก็ไม่ได้ง่ายนะคะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่านางเจี๊ยบชี้จุดแต่เป็นการชี้จุดแบบกว้าง
แล้วพื้นที่มันกว้างค่ะเขาก็ช่วยกันจนไปเจอส่วนดินที่มันดูแบบ
เพิ่งกลบใหม่ใหม่อะไรแบบเนี้ยก็เลยขุดกันขึ้นมาแล้วก็เจอศพนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชูเกียรติรองผู้กำกับสพราชบุรี
รักษาการผู้กำกับสพโพธาราม พร้อมชุดสืบสวนก็ช่วยกัน
วีดีโอคอร์ประสานตำรวจพื้นที่สพบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
คือคุยกับนางเจี๊ยบคือต้องประสานกันกว่าจะรู้จุดนะคะคุณผู้ชม
คือนางเจี๊ยบชี้จุดแต่แบบชี้แบบกว้างอะนะก็ต้องช่วยกันหา
ก็ต้องวีดีโอคอลถามนางเจี๊ยบว่าตกลงมันตรงไหนอะไรยังไงกันแน่
เขาหนีไปอยู่นู่นเลยเพชรบูรณ์เลย ตกลงมันอยู่ตรงไหนคือ
ต่อให้สารภาพและชี้จุดแต่ไม่ยอมชี้จุดแบบละเอียด
ก็เลยต้องวีดีโอคอร์ซ้ำอีกรอบนึงว่าเอาแบบละเอียดได้ไหม
ว่าฝังศพเอาไว้ตรงไหนนี่คือการวีดีโอคอลกันอยู่นะคะ

ซ้ายมือนะจำเสื้อนะจำนะ

ตามพิกัดที่นางเจี๊ยบบอกนะคะเที่ยงครึ่ง
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ค้นหาว่าไปเจอกองดิน
เหมือนเพิ่งฝังกลบใหม่ใหม่ก็เลยไปตรวจสอบ
ก็ไปช่วยกันขูดปาดหน้าดินน่ะนะคะต้องค่อยขุดน่ะนะคะ
จนเจอถุงปุ๋ยสีขาวเขียวตามที่นางเจี๊ยบให้ข้อมูลเอาไว้
แล้วก็เนี่ยค่ะศพเด็กอยู่ในถุงปุ๋ยกลิ่นก็โชยขึ้นมา
ตำรวจวีดีโอคอลอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้นางเจี๊ยบดูจุดที่ฝังศพ
ให้ยืนยันจุดนะคะเห็นไหมคะวีดีโอคอลแบบนี้
ให้ดูเลยว่าใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม นางเจี๊ยบก็ยืนยันว่าใช่
ตรงนี้แหละศพเด็กฝังอยู่ตรงนี้ค่ะ

แม่ของน้องนาเดียค่ะก็ไปที่บ้านของนางเจี๊ยบ
ก็พาคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปดู นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
จุดที่นางเจี๊ยบบอกว่าเนี่ยน้องเสียชีวิตตรงนี้
ก็คือที่บ่อที่เป็นบ่อซีเมนนะคะที่บอกว่าน้องตกลงไปอะค่ะ
ว่าไปเล่นกันเนี่ยนะ เขาบอกว่าข้างบ้านมันจะเป็นโรงเก็บของไงคะ
ก็ในโรงเก็บของมันก็จะมีถุงปุ๋ยด้วยนะและถุงปุ๋ยเหมือนกับที่ใช้
ห่อร่างของน้องนาเดียแล้วมีเบาะซีเมนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ครับ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปเจอเชือกฟาง แล้วมันเหมือนกับที่นางเจี๊ยบ
มัดร่างของน้องนาเดียกับผ้าห่ม ก็คาดว่าอุปกรณ์ต่างต่างทั้งหมดเนี่ย
ที่ใช้อำพรางศพของน้องนาเดียก็คือจากที่บ้านนี่แหละ กระสอบปุ๋ยแบบนี้
เชือกตรงนั้นนี่นะคะก็คือเอาของที่อยู่ในบ้านมาใช้เพื่ออำพลางศพ
แม่ของน้องนาเดียก็เข้าไปดูข้าวของภายในบ้าน ก็มีรถสกูตเตอร์ของเด็ก
มีเสื้อผ้าเด็ก มีขวดนม มีของเล่นของลูกสาวค่ะ
ก็ยังวางอยู่ในบ้านแล้วคือหัวอกคนเป็นแม่มันแบบอื้อหือ
คือแม่รับไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือของเล่นของน้อง
แต่ตัวน้องไม่อยู่แล้วนะคะ ตัวคุณแม่เองก็ร้องไห้กับนักข่าวของเรานะ
คือแม่ก็โทษตัวเองว่าโอ้โหเสียใจที่แม่ไม่ได้ดูลูกสาวทั้งสองคนด้วยตัวเอง
จนเกิดเหตุสลดขึ้น แล้วแม่ก็บอกนะคะว่า
จริงแล้วน้องนาเดียเนี่ยวันเกิดก็คือสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แม่ก็ไม่ได้มาเจอลูก สุดท้ายไม่มีลูกให้กลับมาหา
แม่เสียใจมากนะคะถามแม่ว่าโกรธนางเจี๊ยบไหมที่เป็นพี่สะพ้ายคนนี้
แม่บอกโกรธนะคะโกรธมากจริงโกรธนางเจี๊ยบที่ทำไมเกิดเหตุแล้วไม่พาลูกสาวแม่ไปหาหมอ
จนลูกแม่ต้องตาย แม่ยืนยันว่าคือโกรธและผิดหวังต่อการกระทำของนางเจี๊ยบ
ไม่ยอมบอกตั้งแต่ต้นว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต เลือกที่จะฝังอำพรางศพ

ทำไมไม่เอาลูกหนูไปรักษาถ้าเขาจมน้ำจริงหรืออะไรอย่างนี้
แต่ตามคนที่สิบสี่
หนูไปขอดูกล้องวงจรที่บิ๊กซีราชบุรี ลูกหนูเดินกระเพกคนนี้แหละค่ะ
เดินขากระเพกกระเพก แค่เห็นตรงนั้นหนูก็ร้องแล้วอะ
ก็คิดว่าจมน้ำจริงแล้ว ไม่ช่วยชีวิตแค่นั้น แล้วเอาศพไปทำแบบนี้ค่ะ
โทษว่าหนูมาหาลูกไม่ได้วันเกิดหนูก็ไม่ได้มา
แต่หนูให้พี่เขาส่งโทรส่งกล้องถ่ายเค้กถ่ายอะไรไปให้
หนูขอโทษขอโทษที่แม่ไม่ได้อยู่ดูแลขอโทษ
คือคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
ก็อยากจะเลี้ยงดูแลลูกให้ดีที่สุดตลอดเวลานั่นแหละ
ผมเชื่อนะอย่างคุณแม่ของน้องนาเดียเนี่ย

ก็คงคิดว่าแหมพี่สะพ้ายนี่แหละ
ก็น่าจะเป็นญาติเป็นคนใกล้ชิดกันที่จะดูแลลูก

ใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะฮะ ค่ะ
คุณแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าก่อนจะพบศพลูกสาวนะครับท่านผู้ชมครับ
มิถุนายนคือตอนนั้นตามหาแล้วนะ
ตามหาแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้ามิถุนายน
นี่เป็นคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้นะครับลูกสาวสองคน

นางสุรินบอกว่าฝันถึงลูก
ตอนนั้นเห็นลูกยืนอยู่บนดินนะ
บนดินตรงปากบ้านตรงบ้านปากซอย
ตอนนั้นเธอปั่นจักรยานพาลูกไปซื้อขนม

แล้วสุดท้ายก็มารู้ข่าวร้ายว่าลูกเสียชีวิต

ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
แค่ฝันหนึ่งลูกแค่นั้นค่ะฝันฝันก็

ฝันถึงลูกก็เป็นที่ดินเป็นดินร่วน
เขาอยู่ตรงบ้านหลังสวยมาก

พอมาเจอศพแบบนี้หนูก็แบบช็อกเหมือนกัน
แต่ก็ให้ตำรวจทำตามหน้าที่เขาอะค่ะหนูไอ้นี่ไม่ได้เพราะลูกหนูเสียเหมือนกัน
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อของนางเจี๊ยบหรือว่านางรุ้งลาวัลผู้ต้องหานะครับ
คุณพ่อชื่อนายรุ่งเรืองพุ่มบัวอายุหกสิบเจ็ดปี
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าลูกสาวลูกสาวเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่สะพ้าย ของคุณแม่น้องนาเดีย ที่เสียชีวิต
ลูกสาวโทรศัพท์มาร้องไห้แล้วรับสารภาพนะพูดบอกว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตแล้ว
แล้วเป็นคนเอาไปฝังดินอำพลางเอง ช่วงที่คุยกับลูกสาวนะลูกสาวก็พยายามขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น นายรุ่งเรืองบอกว่าตอนนั้นพอได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตกใจมากถึงขั้นช็อก
พูดไม่ออกเลยแล้วโกรธมากที่ทำไมลูกสาวเนี่ยไม่ยอมรับไม่บอกตั้งแต่แรก
จนทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเอาศพของเด็กเนี่ยไปฝังทำไม
ทั้งที่ควรจะบอกพ่อกับแม่ของเด็กว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงเนี่ยก็เชื่อว่าพ่อกับแม่เขาจะเข้าใจ
ไม่ใช่แบบโอ้โหให้มันเลยเถิดใหญ่โตขนาดนี้ ส่วนตัวเนี่ยยังเชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
น้องนาเดียน่าจะจมน้ำเสียชีวิตไม่ได้ถูกลูกสาวทำร้ายอย่างแน่นอน
เพราะลูกสาวรักเด็กสองคนมากเด็กที่เขาเอามาฝากเลี้ยง
ส่วนลูกสาวจะมีความเครียดอะไรไหมอย่างเช่นเรื่องเลิกกับสามี
นายรุ่งเรืองบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยก็ยอมรับว่าลูกสาวเนี่ยเครียดจริงหลังจากเลิกกับสามี
แต่ก็คงไม่ถึงขั้นไปลงกับเด็กไปทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต
คือตอนนี้เนี่ยคนในระแวกบ้านเนี่ยยืนยันว่ามีใครรู้เห็นเหตุการณ์จริงนะครับ
ถ้าจะรู้เนี่ยพ่อของนางเจี๊ยบเนี่ยบอกว่ารู้ก็แค่เช้าวันที่สิบหกมิถุนายน
เช้าวันนั้นเนี่ยลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะพาเด็กไปเที่ยวชะอำนะ
แล้วช่วงเย็นวันเดียวกันเนี่ย ก็บอกมาว่าโอ้โหเนี่ยมาเที่ยวแล้วรถหมดกลับไม่ได้
หลังจากนั้นไม่มีใครสามารถติดต่อกับ นางเจี๊ยบได้อีกเลย
ส่วนตัวเชื่อว่าส่วนหนึ่ง ตัวลูกสาวคงกลัวความผิดก็เลยหนีไปนะ
อาจจะกลัวพ่อดุพ่อด่าหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็เลยหนีตะเลิศไป
แล้วก็มาเมื่อเช้านี้ที่ว่าโทรพ่อหนูผิดไปแล้วนะ
ขอโทษพ่อด้วยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจแน่
เพราะว่าเขารักเด็ก ถึงเวลาเนี่ยถึงเวลาก็ต้องได้กิน
คนเรียบร้อยไม่เอาเรื่องกับใครทำคนคนนี้ทำกินอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นในเรื่องที่แบบว่าเครียดเรื่องอื่นแล้วจะมาลงกับเด็กอะไรไม่มีไม่มี
ไม่มีผมว่าไม่มีไม่มี
คุณผู้ชมคะพ่อของเด็กค่ะ
คุณพ่ออำพลลือบางใหญ่หรือโยอายุ
ไปที่สพโพธารามนะคะไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
นฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็เลยสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พ่อก็บอกว่าไม่ได้เจอลูกมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ล่าสุดที่เจอลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยลูกดูผอมมากดูโซมมาก
ลูกไม่ค่อยกินข้าวก็ยังนึกเป็นห่วงอยู่ตลอด
อยากจะขอลูกไปเลี้ยงเองด้วยซ้ำแต่ว่าตัวเองเนี่ย
ก็เลิกกับแม่เด็กไปสักเจ็ดเดือนได้แล้วอะค่ะ
วันที่ไปหาลูกทั้งสองคนที่บ้านก็เจอนางเจี๊ยบพี่สะพ้ายนะคะ
นางเจี๊ยบก็เจอเขาเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกนางเจี๊ยบว่า
อยากจะขอลูกไปเลี้ยงเองก็โทรหาแม่ของเด็กแต่แม่เด็กไม่ยอม
สุดท้ายก็เลยต้องปล่อยให้ลูกสาวทั้งสองคนอยู่กับนางเจี๊ยบต่อ
หลังจากวันนั้นเนี่ยก็เห็นลูกทั้งสองคนไม่ค่อยร่าเริง
ก็พยายามจะถามเพื่อนบ้านนะว่าเอ๊ะ ปกติแล้วนางเจี๊ยบพี่สะพ้ายคนนี้
ดูแลเด็กเด็กเป็นยังไงบ้าง เพื่อนบ้านก็ไม่ยอมบอกอะไร
บอกแค่ว่าไปถามคนอื่นเอาเองก็แล้วกัน แต่พ่อบอกว่านับจากวันนั้น ครับ
พ่อเป็นห่วงลูกมาตลอดเลยนะคะ จนมารู้ข่าวว่าลูกสองคนหายตัวไป
เจี๊ยบพี่สะพ้ายที่เลี้ยงลูกก็หายตัวไปยิ่งใจคอไม่ดี
ภาวนาเลยว่าอย่าให้ลูกเป็นอะไรไปเลยแต่สุดท้าย ลูกก็ต้องมาเสียชีวิต
เพราะนางเจี๊ยบพี่สะพ้ายคนนี้ นี่นะคะ ตัวพ่อเนี่ยบอกว่าก็ไม่รู้หรอกนะ
นางเจี๊ยบอ้างว่าลูกพ่อจมน้ำตายมันจริงหรือเปล่า
แต่พ่อก็ไม่อยากจะให้อภัยเหตุการณ์ที่มันเป็นแบบนี้คือเด็กตายไปคนนึงเนี่ย
มันไม่รู้จะให้อภัยยังไงดีแล้วประเด็นคือเด็กตายแล้วแทนที่จะรีบรับสารภาพ
แต่กลายเป็นว่าเอาเด็กไปฝังดินเพื่ออำพลางคดีอีก
พ่อจะเอาเรื่องนางเจี๊ยบให้ถึงที่สุดค่ะ
ว่าผลออกมาว่าจมน้ำจริงหรือเปล่าถ้าไม่จมจริงนี่
มันไม่โทรบอกผมทำไมเขาเบอร์เขาก็มีนะครับ
ติดต่อพี่ได้ตลอด ครับผมรับโทร
มันมันผมไม่ให้อภัยอะครับอย่างนี้รักครับ
เดี๋ยวค่อยมาอยู่ด้วยกันใหม่

ถึงขั้นแบบติดประกาศทำใบปลิวโปสเตอร์ไปตามที่ต่าง
ให้ผู้คนช่วยตามหานะครับ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายที่แกะรอยไปแล้วก็ไปเจอนางเจี๊ยบเนี่ย
ไปอยู่นู่นนะฮะเพชรชบูรณ์นะครับ
ตำรวจสพบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยคุมตัวไว้ได้นี่ฮะ
แล้วก็นำมาสอบปากคำที่โรงพักนะครับสพบึงสามพัน
ตอนไปเจอเนี่ยไปเจอที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนบึงสามพันนะครับ
ไปเจอพร้อมกับน้องโมเดลเด็กหญิงอายุสี่ขวบพี่สาวของน้องนาเดียที่เสียชีวิต
นี่คือนางเจี๊ยบนะฮะแล้วก็ตัวของลูกสาวของนางเจี๊ยบเองอายุสิบสองขวบ
นี่ฮะแน่นอนว่าก็ต้องมี เจ้าหน้าที่ของ กรมกิจการเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ย มาดูแลเด็กด้วย
มาร่วมฟังการสอบปากคำด้วยเพราะว่าต้องมีข้อมูลจากน้องด้วยนะนอกจากตัวของนางเจี๊ยบที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
เป็นจักรยานยนต์ของนางเจี๊ยบนี่ฮะขี่จากราชบุรีนะ ขี่มาถึงเพชรบูรณ์ แล้วก็มีเด็กสองคนมาด้วย
นี่ครับคันนี้ครับ ส่วนห้องที่ไปเจอเนี่ยเป็นห้องเช่านะครับ ในห้องเช่ามีทีวีมีพัดลมมีหม้อหุงข้าว ในสภาพที่เป็นของใหม่
ห้องเช่าตรงนี้นะครับ คาดว่านางเจี๊ยบคงเพิ่งซื้อมาไม่นาน มีที่นอนมีข้าวของเครื่องใช้นางเจี๊ยบอยู่กับเด็กหญิงสองคนในห้องห้องนี้นะครับ
นี่ฮะ คือดูจากการซื้อข้าวซื้อของแล้วเนี่ยคาดว่าอาจจะเก็บตัวอยู่ที่นี่อีกนานเลยล่ะ ทำไมมาเจอกันซะก่อนนะครับ ค่ะ
พันตำรวจเอกวิรัตคอนบุรีผู้กำกับการสพบึงสามพันให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับบอกว่าจากการสอบปากคำนางเจี๊ยบ รับสารภาพและให้การเป็นประโยชน์ ก็มีอาการเครียดแล้วก็วิตกกังวล
หลังเกิดเหตุเนี่ย นางเจี๊ยบเนี่ยขี่จักรยานยนต์พาลูกสาวอายุสิบสอง กับน้องโมเดลเด็กหญิงวัยสี่ขวบพี่สาวของเด็กที่เสียชีวิต ขี่มาจากราชบุรีนี่ฮะเส้นทางเป็นแบบนี้นะครับที่เขาบอกตำรวจนะ ค่ะ
อ่างทองแล้วมุ่งหน้าไปทางลบบุรี
ก่อนจะเข้าสู่จังหวัดเพชรชบูรณ์ระยะทางจากบ้านที่รัชบุรี
มาถึงจุดที่เจอที่บึงสามพันเนี่ยสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตร
ขี่มาหกชั่วโมง แต่มันหลายวันแล้วไง ค่ะ
คือตั้งแต่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนางเจี๊ยบนะ
ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับจากการสอบปากคำ
บอกว่าพาลูกสาวของตัวเองกับหลานสาวที่เขาฝากเลี้ยงเนี่ย
แวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองก่อน
หลังขี่รถออกมาจากราชบุรี จนเช้า สิบเจ็ด มิถุนายน
ก็พาเด็กขึ้นรถขี่จักรยานยนต์ไปต่อ ไปเรื่อย
จนมาถึงอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ รถเนี่ยล้อหน้าเนี่ยยางแตก
ก็เลยขี่รถแบบบดไปเรื่อยบดยางตระเวนหาที่พัก
แต่ก็ราคาแพงขี่ไปเรื่อยจนค่ำไปถึงอำเภอบึงสามพัน
ไปเจอห้องพักแห่งหนึ่งนี่เป็นห้องเช่าก็เช่าในราคาสองพันบาท
แล้วก็เลยอยู่กับลูกสาวแล้วก็หลานที่เขาฝากเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่นี่
นี่ฮะ ทีมข่าวของเรานะครับไปคุยกับเพื่อนข้างห้องเช่าของนางเจี๊ยบนะครับ
เขาบอกว่าวันที่มาถึงเนี่ยก็เห็นนางเจี๊ยบเนี่ยนะ
ขี่จักรยานยนต์มากับเด็กผู้หญิงสองคน มีข้าวของสัมภาระ
เป็นพวกถุงดำใส่ของขนาดใหญ่มาเช่าห้องตอนสี่โมงเย็นสิบเจ็ดมิถุนายน
เจี๊ยบเนี่ยบอกว่าอ๋อหนีออกมาจากบ้านมีปัญหาถูกสามีทำร้ายร่างกาย
หนีมาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนแล้วก็ขี่รถมาเรื่อย
แล้วก็นี่แหละมาเปิดห้องเช่าตรงนี้

เขาบอกเนี่ยเขามีเงินสดติดตัวอยู่สี่พันมีทองอยู่หนึ่งสลึง
ไปขายทองได้เงินมาห้าพันด้วยความสงสารเพื่อนข้างห้องเขาเห็นว่ามีด่งมีเด็กด้วย
ไม่มีอะไรมาเลยก็พาไปซื้อของใช้ซื้อทีวีซื้อข้าวสารซื้อของใช้จำเป็น
เพราะเขาไม่รู้ว่านางเจี๊ยบเนี่ยไปก่อเหตุอะไรมา
พอรู้ว่าโอ้โหมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนข้างห้องบอกตกใจนะฮะ
แต่ก็เชื่อว่าคงเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ ค่ะ
เพราะวันแรกที่เจอนะ คือ ลูกสาวเนี่ยคือตัวนางเจี๊ยบเนี่ยดูท่าทีปกติ
แต่ลูกสาวนางเจี๊ยบอายุสิบสองเนี่ยท่าทีแบบเหมือนแบบกังวล
กังวลเหมือนกับว่าเด็กเนี่ยอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่กล้าพูดออกมา
เข้ามาเย็น ครับ เขาไม่มีน้ำผมก็ซื้อน้ำเอาน้ำของเราไปให้เขา แล้วก็นึกว่าเขาจะอยู่นานก็ยังไปซื้อถังใหม่
เพื่อจะให้เขาเขาคิดว่าเขาไม่มีปัญหาไง อืมพี่แต่ว่านิดนึงแล้วทำไมเราไม่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรากลัวหรือกังวลเขาเขาคือคนแปลกหน้านะครับ มัน เออ
มันไม่กังวล แปลกเหมือนกันเนาะน่าจะต้องกังวลนะเอ๊ะทำไมมันมาได้

เราก็คิดว่าเขามีทะเลาะกับสามีไหมเขาอ้างสามีว่า
สามีก็ซ้อมอย่างเดียว อันนี้เป็นประโยคที่เจี๊ยบเป็นคนพูดกับพี่ใช่ไหมคะ อ่าเป็นประโยคเดียวที่บอกว่าสามี ทำร้าย จึงเป็นเหตุผลที่ ใช่ สามี ซ้อมทำร้ายร่างกาย คือหมายความเป็นเป็นเหตุผลที่เขาจะอ้างได้ไง
ทีนี้คำถามที่ว่าอ้าวแล้วตำรวจมาเจอได้ยังไง
รู้ได้ยังไงว่าเอ้าคนที่เขาเนี่ยพาเด็กมาเขา
พ่อแม่เขาตามหาอยู่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะฮะ
ผู้ใหญ่รัชพลอายุสี่สิบหกปีนี่ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผมดูข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เห็นข่าวว่ามีการลักพาตัวเด็กมานะ
แล้วพ่อแม่เขาตามหาแล้วพี่สะพ้ายที่พามาเนี่ย
ดูไทยรัฐทีวีดูข่าวแล้วแบบทำไมหน้าคุ้น
หน้าคุ้นเลยเอ๊ะคนนี้เนี่ย
แล้วสิบแปดมิถุนายนเนี่ยคือนางเจี๊ยบเข้ามาในพื้นที่เย็นสิบเจ็ด ใช่ไหมเขาก็ดูข่าวทางไทยรัฐทีวีผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่รัชพลสิบแปดมิถุนายนในฐานะผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
ผู้ใหญ่รัชพลบอกว่าเมื่อหน้าคุ้นไปตรวจเลยดีกว่า
แล้วต้องไปตรวจเรื่องของคนที่เข้ามาในพื้นที่แล้วเรื่องโควิดสิบเก้าด้วยนะ
ได้รับรายงานว่ามีคนนอกพื้นที่เนี่ยมาเช่าห้องอยู่

ก็ถามไปถามมานางเจี๊ยบรับสารภาพว่าลักพาตัวเด็กมาจริง
ลักพาตัวลูกเขามาจริงก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วตำรวจก็มาควบคุมตัวเนี่ยแหละฮะ
การลักพาตัวเด็กมาก็เลยเข้าไปเข้าไปที่บ้านเขาแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลเขา
เขาก็ยอมรับว่า ลักพาตัวมาจริง
คือยืนยันแล้วก็คือภาพที่เขาแจ้งความมันตรงกับตัวที่เขาอยู่

ต้องชื่นชมผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชื่นชมผู้ใหญ่รัชพลนะคะ ถูกต้อง
ที่ช่างสังเกตแล้วไม่ปล่อยประละเลย

คือประเด็นคือก็ต้องตรวจสอบคนเดินทางข้ามจังหวัด
แต่ผู้ใหญ่สังเกตเห็นหน้าท่าทางว่ามันตรงกับในข่าว

ใช่นำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวนางเจี๊ยบเนี่ยค่ะ โอ้โห ครับ

มาดูคำรับสารภาพของนางเจี๊ยบพี่สะพ้ายคนนี้นะคะ

ว่าเรื่องมันไม่ใช่แค่เด็กจมน้ำ
เจี๊ยบกลับมาเด็กตายเอาเด็กไปฝังดิน

คือตำรวจภูทรโพธารามเนี่ย
ไปที่สถานีตำรวจภูทรบึงสัมพันธ์
แล้วก็นำตัวนางเจี๊ยบเข้าห้องสอบสวนเลยนะคะ

เจี๊ยบเครียดร้องไห้ตลอด
เพราะเขารู้สึกสลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงคิดถึงลูกสาวของตัวเองด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะคำรับสารภาพอย่างละเอียดของนางเจี๊ยบ

วันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสามโมงเย็น
เจี๊ยบบอกว่าปล่อยให้เด็กเล่นน้ำเอง
คือปล่อยให้เด็กวัยสองขวบคือน้องนาเดียเล่นน้ำ
เธอไม่อยู่จริงเธอบอกแบบนี้
เธอออกไปซื้อฟางให้วัวจริง
กลับมาเนี่ยเห็นว่าน้องนาเดียวัยสองขวบ
คว่ำหน้าอยู่ในบ่อปูนซีเมน
เจี๊ยบบอกว่าจับตัวน้องนาเดียขึ้นมา
ปั๊มหัวใจและผายปอด
คือเหมือนกับว่าตอนนั้นน้องนาเดียสำลักน้ำออกมา

ก็เลยเชื่อว่าน้องนาเดียยังไม่ตาย
เจี๊ยบบอกว่าเธอเป็นคนมีองค์
สวดมนต์ตลอดด้วยก็เลยไม่คิดอะไร
คิดว่าปั๊มหัวใจผายปอดแล้ว
น้องสำลักน้ำมาแล้วน้องคงไม่ตาย
คิดว่าเดี๋ยวตอนเช้าน้องก็คงจะฟื้นแหละ
จับน้องนาเดียไปอาบน้ำ
แต่งตัวทาแป้งให้ดื่มนม

ก็คือเข้านอนตามปกติเลยนอนกันคืนนึง
เช้าขึ้นมา น้องนาเดียตัวแข็งตัวเย็นเจี๊ยบเลย ครับ
เจี๊ยบบอกว่าโอ้โหทีนี้แหละตกใจมาก
ไม่มีสติแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เลยตัดสินใจเอาร่างของน้องนาเดีย
ไปฝังที่ดงอ้อย แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ
พาเด็กอีกสองคนก็คือพี่สาวของน้องนาเดีย

รวมถึงลูกสาวของตัวเองอายุสิบสองเนี่ยค่ะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วยกันเลย

ฝังศพน้องนาเดียเรียบร้อยใช่ไหมคะ

ไม่มีทิศทางไม่รู้จะไปไหนด้วยซ้ำ ครับ
ก็มุ่งหน้าผ่านจังหวัดอ่างทอง
ไปเช่าห้องต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์

ตำรวจก็จะนำตัวนางเจี๊ยบเนี่ยนะคะ
ควบคุมตัวที่สถานีตำรวจภูทรโพธารามนะคะ
ก็น่าจะถึงสักสามทุ่ม

นักข่าวก็พยายามจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนั่นแหละ

แต่นางเจี๊ยบเองก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไร
นี่ไงคะจากคำรับสารภาพอย่างละเอียดของนางเจี๊ยบ
มันมีประเด็นที่ว่าทำไมช่วยน้องขึ้นมาจากน้ำแล้ว
ปั๊มหัวใจผายปอดแล้วไม่พาน้องไปโรงพยาบาล

ถ้าน้องยังไม่เสียชีวิตจริงน้องก็มีโอกาสรอดจริงนะคะ

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน้องเสียชีวิตแล้วหรือยัง
นางเจี๊ยบยังไงพาน้องเข้านอนอาบน้ำแต่งตัวแล้วนอนกันคืนนึง
แต่มันจะแสดงถึงเจตนาในการช่วยเหลือเด็กไง
นี่นะคะถ้าพาไปโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นเรื่องมันอาจจะไม่บานปลายแบบนี้

ทีมข่าวไปเจอรถซาเล้งยามาฮ่าสีขาวแดง
หมายเลขทะเบียนขอไข่รอเรือนอนหนูเจ็ดเจ็ดสองราชบุรีค่ะ
ตำรวจยึดมานะคะคันนี้ค่ะ

ที่ขี่ไปเกี่ยวย่าให้วัวกินเป็นประจำนะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นรถคันที่นางเจี๊ยบเอาศพของน้องนาเดียไปฝังที่ไร่อ้อยอะค่ะ
รอบรถก็มีเขียวเกี่ยวข้าวมีหมวกมีเสื้อผ้ามีเชือกไนลอนมีขวดน้ำอัดลมวางอยู่หน้ารถ
ส่วนพ่วงข้างก็มีฟางย่า แล้วก็ยังมีรอยชื้นนะคะ
ไม่รู้ว่าวางอะไรไว้ที่ส่วนพ่วงข้างของรถคันนี้นะคะมันดูเปียกชื้น
ส่วนที่ล้อรถ และข้างเบาะที่นั่งของรถ มีดินมีโครนติดอยู่ตามล้อตามตัวรถ
สีดินเป็นสีคล้ายกับจุดที่พบศพของน้องนาเดียจุดที่ฝังเอาไว้สีดินเป็นแบบนี้ค่ะ
ต้องแกะอะไรกันอีกเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือพี่สะพ้ายของแม่เด็กเนี่ยที่สารภาพว่า
หลานวัยสองขวบที่มาฝากเลี้ยงจมน้ำเสียชีวิตกลัวความผิดก็เลยฝังศพเอาไว้ในไร่อ้อย
แล้วก็หนีไปเนี่ยเดี๋ยวไล่ดูความสัมพันธ์กันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
รวมทั้งหลังจากเกิดเหตุแล้วมาอ้างมาบอกอะไรยังไงกันบ้าง
แผนผังของครอบครัวเป็นแบบนี้นะครับแม่ของเด็กก็คือนางสุลินหรือว่าไอซ์
พ่อของเด็กคือนายอำพลนะมีลูกด้วยกันสองคนคือเด็กหญิงนาเดีย
อายุสองขวบที่เสียชีวิต กับลูกสาวคนโตคือเด็กหญิงโมเดล
อายุสี่ขวบ ไอซ์ กับสามีก็คือพ่อกับแม่ของน้องนาเดียเนี่ย
เลิกกันเมื่อเจ็ดเดือนนะฮะโดยไอซ์ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนพ่อเด็กคือนายอำพลอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดรัชบุรี
ก็เลยฝากลูกให้นางรุ้งลาวัลหรือว่าเจี๊ยบที่เป็นพี่สะพ้ายนะ
ซึ่งเป็น เมียของพี่ชายของไอซ์นะฮะ ให้ช่วยเลี้ยงเด็กทั้งสองคน
ก็เลี้ยงตั้งแต่น้องโมเดลเนี่ยลูกสาวคนโตที่อายุสี่ขวบยังเล็กเลยด้วยซ้ำ
ก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจโดยคุณไอซ์เนี่ยจะโทรมาหาลูกทุกเช้าเย็น
โทรแทบทุกวันเพื่อจะดูลูกแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตัวของนางเจี๊ยบผู้ต้องหาเองนะครับเขาก็มีลูกสองคน
คนโตเป็นผู้ชายกับคนเล็กเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสามที่พาไปด้วย
แล้วก็พาหนีไปพร้อมกับน้องโมเดลหลังจากฝังศพน้องนาเดีย
ทีนี้ลำดับเหตุการณ์ต่างของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มจากเช้าสิบห้ามิถุนายน ไอซ์ได้โทรศัพท์คุยกับลูกสาวคือน้องโมเดล
แล้วก็นาเดีย รวมถึงพี่สะพ้ายด้วย เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่น้องนาเดีย
จะเสียชีวิตเนี่ยได้คุยกันครั้งสุดท้ายนะฮะเย็นวันเดียวกันคือสิบห้ามิถุนายนลูกชายคนโตของนางเจี๊ยบโทรศัพท์มา
สอบถามไอซ์ซึ่งมีศักดิ์เป็นอา ว่าติดต่อแม่ได้ไหมเพราะว่าติดต่อแม่ไม่ได้เลย
ที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่น้องก็หายไปหมดไอซ์ก็เลยพยายามโทรหาเจี๊ยบ
แต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันเพราะว่านางเจี๊ยบเนี่ยปิดเครื่องตลอด
มิถุนายน คุณไอซ์บอกว่ายังติดต่อพี่สะพ้ายคือเจี๊ยบไม่ได้อีก
ทีนี้ก็เลยติดต่อไปหาพี่ชายตัวเองก็คืออดีตสามีของเจี๊ยบที่ชื่อเจ๋ง
แล้วก็ญาติของฝั่งพี่สะพ้ายด้วย ได้รับคำตอบเหมือนกันหมดก็คือไม่รู้ว่าไปไหนไม่รู้อยู่ไหน
รู้แต่ว่านางเจี๊ยบเนี่ยเอาลูกสาวของตัวเองที่อายุสิบสอง สิบสามเนี่ย
แล้วก็ลูกสาวคนโตของไอซ์เนี่ยไปด้วยหายไปพร้อมกันสามคน สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
นี่เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นางไอซ์เนี่ย คุณไอซ์เนี่ยติดต่อพี่สะพ้ายไม่ได้เหมือนเดิม
ติดต่อนางเจี๊ยบไม่ได้เหมือนเดิมทีนี้เริ่มกังวลใจแล้วอยู่กรุงเทพทำงานอยู่
เลยกลับมาที่บ้านที่โพธารามที่ราชบุรีเพื่อมาตามหาลูกสาวทั้งสองคน
แล้วสิบแปดมิถุนายนจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สพโพธาราม
ก่อนหน้าที่เรื่องราวจะมารู้กันว่าเอาน้องนาเดียเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อเสาร์ที่สิบเก้ามิถุนายนหลังแจ้งความหนึ่งวัน
ทักข้อความมาทางแชท บอกไอซ์เจอเด็กยัง
คุณไอซ์ก็ตอบกลับไปว่าบอกว่ายังค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ถามกลับต่อนะบอกว่าถ้าผมให้ข้อมูลนะ
ไอซ์รับปากได้ไหม จะช่วยอะไรผมหนึ่งอย่าง
ไอซ์ก็พยายามโทรกลับไปเลยนะทีนี้ไม่พิมพ์แล้วโทรกลับเลย
จากนั้นส่งข้อความมาอีกบอกห้ามต่อรอง ทำก็ทำ
คุณไอซ์ก็เลยถามว่าจะขออะไรอีกฝ่ายตอบว่าขอห้า
ข้อแรกเป็นค่าน้ำมันข้อสองที่บอกไปเมื่อเช้า
แม่น้องก็ตอบว่าค่ารถ ชายปริศนานี้บอกไม่ใช่ ที่ให้ช่วยเรา
นางไอซ์ก็คือคุณไอซ์เนี่ยแม่ของเด็กเนี่ยนะก็ถามต่อว่าอะไรอะอีก
อีกข้อหนึ่งอะไร อีกฝ่ายก็บอกว่าให้เลือกมาสักข้อแล้วจะให้เบอร์น้องชาย
แล้วอย่าบอกว่าเราเป็นคนบอกเดี๋ยวเราจะโทรนัดน้องชาย คล้ายกับจะบอกว่า
น้องชายเป็นคนพาเด็กไปอะไรประมาณอย่างนี้จะให้คุณไอซ์เนี่ยเข้าใจแบบนี้
แต่ชายคนนี้ที่ต้องการแน่คือห้าพันเพื่อแลกกับให้เธอเนี่ยได้เจอลูกสาวสองคน
แต่ตอนนั้นคุณไอซ์บอกมันดูแปลกไง มันดูแปลกไม่รู้เป็นใครอะไรยังไงก็เลยไม่ยอม
ชายปริศนาคนนี้ก็เลยส่งข้อความมาว่า คุณไอซ์เนี่ยเลือกเองนะ ยื่นข้อเสนอไปแล้วไม่รับเองนะ
ถ้าอยากจะเจอลูกเนี่ยถ้ายังอยากเจอเนี่ยก่อนที่จะเอาลูกไปขายเนี่ยให้ไปใช้แรงงานเนี่ยยังไงเนี่ยคือต้องยอม
สุดท้ายคุณไอซ์ตอบกลับว่าแล้วตกลงคุณต้องการอะไรอะบอกมานอกจากไอ้ห้าพันเนี่ยแต่อีกฝ่ายก็เงียบไปอยู่ดี
คุณไอซ์ให้ข้อมูลเรื่องไทม์ไลน์ในการหายตัวไปของลูกนะครับ บอกว่าหลังจากกลับมาที่บ้านที่ราชบุรีเนี่ย พบว่าเมื่อ สิบห้า มิถุนายนตอนหนึ่งทุ่ม
เจี๊ยบพี่สะพ้าย ได้โทรศัพท์ไปหาคนที่ชื่อตี
แล้วบอกว่าน้องนาเดียจมน้ำแล้วสลบ ปั๊มหัวใจอยู่ที่โรงพยาบาลโพธาราม ให้ช่วยสวดมนต์ให้หลานรอดหน่อยนะ
มิถุนายน ตอนเช้า ในตีเนี่ยเขาก็โทรไปหาเจี๊ยบเพื่อถามอาการเด็ก
เจี๊ยบบอกว่าเด็กฟื้นแล้ว

ในตีเขาก็โทรไปหาเจี๊ยบอีกครั้งนึงแต่ทีนี้พบว่าเอ้าปิด
เครื่องแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยนี่ฮะคือในช่วงเวลาที่พ่อ
กับแม่เขาหาลูกสาวเนี่ย คือนางเจี๊ยบเนี่ยนอกจากจะ
บอกว่าเด็กแบบนู้นแบบนี้ตามที่สารภาพกับตำรวจเนี่ย
มันมีผู้ชายลึกลับแชทข้อความพยายามมาเรียกเงิน
หรือขออะไรบางอย่างจากคุณไอซ์ แล้วนางเจี๊ยบโทรไปบอกคุณตี
บอกว่าเด็กจมน้ำปั๊มหัวใจอยู่โรงพยาบาลโทรไปถามอีกวันบอกฟื้นแล้ว
แล้วก็หายไปเลยเนี่ยแสดงว่าไม่รู้เธอจะเจี๊ยบเนี่ย
โทรไปบอกคนนั้นคนนี้เพื่ออะไรยังไงทำไมไม่บอกแม่เด็กเขาไปเลย
บอกพ่อเด็กเขาไปเลย ค่ะโอ้โหแปลว่าในตีคนนี้
ก็ถือว่ามีความสำคัญทางคดีที่ตำรวจต้องเรียกไปคุยนะคะ ครับ
ต้องเรียกตัวไปคุย ในตีอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
คือในตีเนี่ยนะ นางเจี๊ยบเนี่ยเชื่อว่าเป็นร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟ
อืม ก็เลยให้ในตีเหมือนกับสวดมนต์ช่วยหลานสาว
เนี่ยค่ะในตี อ๋อที่โทรมาบอกให้สวดให้สวดมนต์ช่วยหน่อย
เพราะในตีเป็นร่างทรงคนในพื้นที่เนี่ยเชื่อถือนี่นะคะ ครับ
อย่างที่บอกไปว่าตำรวจต้องเรียกไปคุย
แล้วตำรวจก็เรียกไปคุยจริงก็ไปสอบปากคำว่าเกี่ยวด้วยไหมเนี่ย
ครับ รู้เรื่องด้วยไหมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่น้องนาเดียวัยสองขวบเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะในตีก็เลยต้องเล่าข้อมูลแบบละเอียด ในตีบอกแบบนี้
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นแบบนี้คือหลังเกิดเหตุเนี่ย
เจี๊ยบโทรศัพท์ไปหาเขาจริงสิบห้ามิถุนายนประมาณหนึ่งทุ่มสิบสองนาที
ไปขอคำปรึกษาจากในตีว่าจะทำยังไงดี
ตอนนั้นเนี่ยนางเจี๊ยบบอกว่าน้องนาเดียจมน้ำหมดสติ สวดมนต์ให้หน่อย
สวดมนต์ช่วยให้หลานสาวรอดชีวิตหน่อย ในตีก็ถามกลับไปว่า
แล้วหลานอยู่ไหนล่ะตอนเนี้ยนางเจี๊ยบบอกว่า
อยู่โรงพยาบาลโพธารามหมอกำลังปั๊มหัวใจอยู่อ้างว่าเด็กอยู่โรงพยาบาล
ในตีก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะขึ้นครูและสวดมนต์ช่วยนะ
แล้วก็ถามกลับนางเจี๊ยบว่าบอกแม่เด็กหรือยัง
เจี๊ยบตอบว่าไม่กล้าบอก ในตีบอกว่าผมก็เป็นห่วงนะ
แต่ไม่กล้าถามอะไรมากแล้วก็วางสายกันไป
วันถัดมาสิบหกมิถุนายนตีห้าห้าสิบสองนาที
ในตีบอกว่าด้วยความเป็นห่วงก็โทรไปหานางเจี๊ยบอีกรอบ
ว่าเด็กเป็นยังไงบ้างนางเจี๊ยบตอบว่า
เด็กฟื้นแล้ว ขอบคุณพ่อปู่มากๆเดี๋ยวจะเอาผลไม้ไปถวาย
เนี่ยค่ะ ตัวในตีบอกว่าคุยกับนางเจี๊ยบ
สั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีเอาเวลาเป๊ะเลย
ก็คือคุยกันห้าสิบสี่วินาที ในตีบอกว่าได้ฟังแล้วก็โล่งใจ
คิดว่าเด็กคงไม่เป็นอะไรแล้วในตีก็เอาหลักฐานนะคะ
ที่เป็นประวัติการคุยโทรศัพท์กับนางเจี๊ยบให้ทีมข่าวดู
เพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้รู้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของน้องนาเดีย
เลยนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางเจี๊ยบเอาเด็กไปฝังดิน
ในตีก็เลยต้องให้ข้อมูลแบบละเอียดนะคะเพื่อที่จะยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวเนี่ยนะ
ในตีก็บอกว่าผมก็ไม่รู้จริงว่าทำไมนางเจี๊ยบเนี่ยโทรหาผม
โทรหาแม่เด็ก แต่ทุกครั้งที่นางเจี๊ยบมีปัญหา
เจี๊ยบจะปรึกษาผมตลอด มีครั้งหนึ่ง นางเจี๊ยบเลิกกับสามี
ก็ให้ในตีเนี่ยเข้าทรงพ่อปู่ฤษีตาไฟเพื่อตรวจดวงชะตาให้ว่า
จะมีทางกลับมารักกันเหมือนเดิมไหมพ่อปู่บอกว่าเป็นไปไม่ได้
แต่อาจจะตัดกันไม่ขาดเนี่ยค่ะในตีบอกแบบนี้
บอกว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นร่างทรงนางเจี๊ยบก็เลยโทรหา
ก็เหมือนว่าเขาตกกระใจว่าวันที่สิบห้าตอนเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบสองนาที
เขาก็บอกว่าพี่ตีช่วยหนูหน่อยไอ้ตัวเล็กมันตกไปในรองน้ำงัว
หมดสติหนูพาไอ้ตัวเล็กมาโรงพยาบาลพุทธราม
หมอกำลังช่วยปั๊มหัวใจอยู่ ให้ปู่ช่วยสวด นี่ก็ได้ถามหมอบอกว่า
แล้วก็บอกแม่แม่ตัวเล็กยัง ไอ้เจ๊บอกว่าหนูก็ไม่กล้าบอก
ไม่รู้จะบอกแบบไหนมานี่โทรไปตอนวันที่สิบหก
เวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีเราก็อยากจะรู้ว่าเด็กมันเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเด็กอะฟื้นแล้วไอ้เจี๊ยบมันก็พูดมาอีกคำหนึ่งว่า
เดี๋ยวหนูอะเอาผลจะเอาผลไม้มาไว้ปู่ ทีนี้เราก็บอกว่า
ยังไม่ต้องหรอกให้เด็กมันดีก่อน เราที่เราโทรเนี่ยก็คือว่า
เราเป็นห่วงเด็ก ก็เขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครไง
ทุกครั้งเขาจะโทรหาเราอ่าใช่ถ้ามีปัญหาก็เรื่องคู่เขา
หรืออะไรตอนอะไรเขาก็จะโทรหาเราตลอด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องขยายผลเรื่องของสาเหตุที่แท้จริงให้ได้นะครับ
สิ้นสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเด็กกันแน่
กับน้องนาเดียเนี่ยนะครับ เราถามความคืบหน้าทางคดีล่าสุดไปที่พันตำรวจโท
ทัชพลว่องพาณิชย์ ท่านรองภูมิกับการสพโพธารามนะฮะ
เป็นเจ้าของคดีนี้นะครับเจ้าของพื้นที่
บอกว่าเบื้องต้นจากการสอบปากคำนางเจี๊ยบสารภาพว่า
เป็นคนลงมือฝังศพน้องนาเดียจริงค่ะ
ส่วนเหตุผลเพราะตกใจที่เด็กจมน้ำตายแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวได้แล้ว
จากเพชรชบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวต้องส่งมาสอบสวนอย่างละเอียด
ที่สพโพธารามเบื้องต้นแจ้งข้อหาก็คือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนข้อหาอื่นๆเช่นซ่อนเร้นอำพรางศพหรือจะมีผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นด้วยหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลก่อน
แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แต่พฤติกรรมเนี่ยก็ต้องรอเรื่องของการชนะสูตรศพเด็กด้วยนะ ใช่
ว่าจะมีร่องรอยอะไรอื่นอีกไหมใช่ไหม
ถ้าเขาบอกจมน้ำเอาขึ้นมาพยายามช่วยปั๊ม

ตอนที่เด็กอาจจะเสียชีวิตอะไรไปเองส่วนเรื่องฝังซ่อนเล้นเนี่ยทำคนเดียวหรือเปล่า
อาจจะต้องโดนข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพเพิ่มเติมไปด้วย ครับ